เหตุการณ์นี้ที่เพชรบูรณ์ค่ะมีอดีตลูกสะพ้าย
เพิ่งศึกจากการบวชชีนะคะ ชวนแฟนหนุ่มที่เพิ่งศึกจากการบวชพระ ครับ
ไปฆ่าพ่อของอดีตสามีค่ะ เพิ่งศึกกันทั้งคู่เลยนะคะ
ชวนกันไปฆ่าคนมันมีแบบนี้ด้วยเหรอคะ
ว่าเอาลูกติดไปฝากให้เลี้ยงอะไรแบบเนี้ย อ่า
แต่ถึงขั้นต้องไปฆ่าเขาเลยเหรอคะโอ้โหไม่น่าเชื่อนะเมื่อคืนนี้ค่ะ
ริมถนนหน้าบ้านหลังหนึ่งในตำบลนายมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์
ตำรวจภูธรย่อยวังชมพูไปตรวจสอบค่ะ คนเจ็บ นางจำรัดพรหมาอายุเจ็ดสิบเอ็ด
ถูกแทงเข้าที่ซี่โครงซ้าย นำตัวส่งโรงพยาบาลเพชรบูรณ์
คนตายคือนายประเสริฐนาคบุญอายุเจ็ดสิบเอ็ดก็คือสามีของคนเจ็บอะค่ะ
ถูกแทงที่หน้าอกหลายแผลที่ไทยทอยก็มีแผลเหมือนกับถูกของแข็งกระแทก
นำศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์นะคะนี่ค่ะสามีภรรยาคู่นี้
คนหนึ่งเจ็บคนหนึ่งตาย แล้วผู้ก่อเหตุคือใคร
นางสาววิพาอายุสี่สิบเจ็ดนายแสวงอายุสี่สิบห้าครับ
สามีภรรยาชวนกันมาฆ่าคนตายก่อเหตุเสร็จขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีกันไปค่ะ
เนี่ยเพิ่งบวชกันทั้งคู่เพิ่งศึกออกมาแล้วมาชวนกันฆ่าคน
เราส่งคุณบอมอภิวัตินักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุครับ
เลือดเต็มถนนเลยค่ะได้คุยกับลูกชายของผู้เสียชีวิตนะคะ
นายพิเชษนาคบุญอายุสี่สิบเก้านายพิเชษบอกว่านางสาววิภาผู้ก่อเหตุ
เป็นอดีตลูกสะพ้ายของเนี่ยทั้งคู่ทั้งคนเจ็บคนตายอะค่ะครับ
ก่อนที่จะมาคบกับในใหม่ ลูกชายของนางจำหลัด
นางสาววิพามีลูกติดมาด้วยคนนึง ชื่อหนึ่ง อายุยี่สิบเก้า
แต่มีปัญหาด้านสมองลูกชายนางจำหลัดเสียชีวิตลง
นางสาววิพาไปมีสามีอีกหลายคนเลย ต่อมานางสาววิพาไปบวชเป็นชี
รักษาอาการป่วยตามความเชื่อไปรู้จักกับนายแสวง
ตอนนั้นนายแสวงก็เป็นชาวจังหวัดพระนครศรียุธยา
บวชเป็นพระแล้วก็ไปจำวัดอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่เพชรบูรณ์
พอไปเจอกับนางสาววิพาก็เลยศึก

ศึกไปอยู่กินกันที่บ้านของนางสาววิพาในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลนายม
หลังจากนั้นนางสาววิพาก็เลยศึกจากการเป็นชี
แต่เขายังนุ่งเป็นแบบผ้าสีน้ำตาลเข้มอยู่อะค่ะคุณผู้ชม

นางสาววิพากับนายแสวงอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งอะนะคะ
ก็ได้นำในหนึ่งก็คือลูกอะเนาะไปฝากให้กับนางจำหลัดอดีตแม่สามี

นางจำรัฐกับนายประเสริฐก็ไม่พอใจ
เพราะว่าในหนึ่งเหมือนกับกินเยอะหรืออะไรแบบนี้

จนเช้าวันเกิดเหตุลูกชายของนางจำรัฐขับรถพาในหนึ่งไปส่งที่บ้านของนางสาววิภาอยู่ห่างกันยี่สิบกิโล ไม่ทันข้ามวัน
นางสาววิพา กับนายแสวงขี่รถพาในหนึ่งกลับไปส่ง เหมือนกับว่าทำไมฝากเลี้ยงไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เถียงกันท้าทายกัน
นายประเสริฐเดินออกจากบ้านตรงไปหานางสาววิพากับนายแสวงค่ะแต่แบบตรงเข้าไปเหมือนไม่ทันตั้งตัวนะ
นางสาววิพาเอามีดเป็นมีดเหมือนแบบแกะสลักผลไม้อะแทงอกนายประเสริฐเลยนะคะ
นายประเสริฐล้มลงไป นายแสวงช่วยจับนายประเสริฐต่อ นางวิภาไม่หยุดกระโดดขึ้นคล่อมเอามีดกระหน่ำแทงจนนายประเสริฐนิ่งไปเลย อืม
นี่คือพ่อของอดีตสามีนะเขาอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะคะนี่คือสิ่งที่ทำกับเขาค่ะ
พอนางจำรัฐเห็นก็วิ่งเข้าไปช่วย แต่ถูกนางสาววิภาแทงเข้าไปเหมือนกันแทงเข้าท้องไปครั้งหนึ่งจนเจ็บแล้วก็ร้องให้เพื่อนบ้านออกมาช่วย
นายพิเชษลูกชายก็ออกมา ออกมาสู้กับนางสาววิภากับนายแสวงสู้กันอยู่พักหนึ่ง นางสาววิภากับนายแสวงก็ขี่รถหลบหนีไปค่ะ
แทงกันเลย ครับก็แต่คือผู้ชายเนี่ยช่วยจับแต่ผู้หญิง รุมแทงเลย

เขาเอาลูกลูกเขาอีกคนนึงคนโตครับกับผัวเก่าเขาอีกคนนึงครับ
อันนี้คือลูกติดของอีก ลูกติดครับ

ใช่ครับ ลูกติดผัวเก่าเอาเอามาให้ยายเลี้ยง
ตากับยายก็ว่า ทำไมลูกคนเดียวเลี้ยงกันไม่ได้หรือ
ทำไมจะต้องเอามาให้โยนภาระให้ตากับยาย
ทำไมเวลามีผัวใหม่ทำไมมีได้ ลูกคนเดียวทำไมเลี้ยงไม่ได้
อืมสาเหตุเนี้ยค่ะ
เหมือนกับว่าทางฝั่งนี้เขาก็บ่นว่าลูกคนเดียวทำไมเลี้ยงไม่ได้มีสามีใหม่มีได้ ก็เลยกลายเป็นทะเลาะกัน อืม
ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาค่ะในหมู่บ้านห่างจากจุดเกิดเหตุสองร้อยเมตรนะคะ
อนทุ่มสี่นาทีนี่นะคะภาพนี้ค่ะ ชาวบ้านโวยวายจับใจความไม่ได้นะคะว่าพูดว่าอะไรเนี่ย ครับ
ภาพนี้ ทุ่มเจ็ดนาทีกว่า จะเห็นรถจักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุขี่มุ่งหน้าไปทางเข้าหมู่บ้าน
นี่ค่ะขี่หนีค่ะขี่หนีไปทางนี้
ญาติของผู้เสียชีวิตเขาเห็นเหตุการณ์นะคะเขาก็บอกว่าตอนเกิดเหตุเห็นนางสาววิพากับนายแสวง
ขี่รถมาจอดกลางถนนนายประเสริฐเดินออกมาจากบ้านแล้วก็ตะโกนถามว่า
ไหนใครว่ากูหมาแก่นี่นายประเสริฐก็เหมือนกับเดินออกมาทะเลาะกับนายแสวงเหมือนกับต่อยกันเลย
นางสาววิพาพกมีดมาไงคะแทงนายประเสริฐจนล้ม นางจำหลัดมาช่วยมาช่วยนายประเสริฐ
โดนแทงไปครั้งหนึ่งก็ล้มไปกลายเป็นลมทั้งคู่แล้วเขาอายุเยอะทั้งคู่ไงเจ็ดสิบเอ็ดทั้งคู่
ผู้ก่อเหตุก็ขี่รถหนีไปตามภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่
ลูกชายของนางจำรัฐคนเจ็บค่ะนายอดุลอายุห้าสิบสี่
ก็เล่าให้ฟังว่าจริงแล้วทางครอบครัวรักและเอ็นดูในหนึ่งเหมือนลูกหลานคนนึงนะ
ในหนึ่งเป็นคนชอบสูบบุหรี่แล้วก็กินเก่ง
นายประเสริฐก็เลยอยากจะให้นางสาววิพา
เอากลับไปเลี้ยงดูเองได้ไหม
เพราะเราก็ไม่มีกำลังที่จะเลี้ยงเขาขนาดนั้น
สุดท้ายเนี่ยค่ะมาเกิดเรื่องแบบนี้
สภาพจิตใจของนางจำรัฐตอนนี้คือแย่มากนะคะ
เพราะปกติก็อยู่กันนะคะสามีภรรยาสองตายาย
กลายเป็นว่าตาตายไปตัวเองบาดเจ็บเนี่ยค่ะ
ตาเขาก็บ่นบ่นกับยายว่าโอ้กาแฟก็หมดอะไรก็หมด
ตาก็บ่นยายก็บ่นให้มันฟังมันก็ไม่กลับ
มันก็กินตามปกติของมันนะเพราะว่าคนบอกแบบ
คนไม่เต็มอะเหมือนคนไม่เต็มอะเถอะ

ตอนเที่ยงเขาก็อยู่นี่แหละเขาว่า
คนผู้ก่อเหตุเขาก็มาทักผม
ผมก็เข้ามาบ้านมาหามาเอาของเอาอะไรอยู่บ้านนี้
ลูกชายของผู้ก่อเหตุค่ะในสองอายุยี่สิบห้าปี
เป็นลูกของนางสาววิพากับในใหม่
นี่นะคะก็เป็นสามีคนที่สองเสียชีวิตไปแล้ว
มีสามีหลายคนนางสาววิพาเนี่ยอืม
เดินทางมาร่วมงานอาการโศกเศร้าเลยค่ะ

ระหว่างปู่กับย่าให้ฟังมาก่อนเลย
หลังเกิดเหตุก็โทรไปหาแม่แต่ติดต่อไม่ได้

แต่เขาบอกว่าบวชเหมือนแบบรักษาตัว

หรืออะไรแบบนี้แต่บวชมาตั้งแปดปีพี่อุ๋ย

ก็จะคุยกันปกติ
แม่บวชนานหรือยังครับพี่
ก็ บวชมา ได้สักประมาณแปด
ปี ได้ แปดปีเนาะ
ก็บวชรักษาตัวด้วย

ก็คือมามอบตัวรักษาตัวให้หาย
ไม่โกรธครับก็ มันก็ โกรธไม่ได้พี่
ก็คือแม่เหมือนเดิม ครับ แม่ก็คือแม่พี่
ก็ ให้เป็นไปตามกฎหมาย แล้วกันครับ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปที่วัดเสาทงทอง
วัดที่ชาวบ้านเขาบอกว่านางสาววิพาเคยบวชชีอยู่ที่นี่ค่ะ
ไปถามพระลูกวัดพระลูกวัดบอกว่านางสาววิพาไม่เคยบวชที่นี่
ไม่เคยบวชที่นี่แต่มาทำบุญที่นี่
บ้านของเธออยู่ใกล้กับวัดนี้
ส่วนนายแสวงสามีที่ไปร่วมกันก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ก็ไม่เคยบวชที่นี่เหมือนกัน แต่มาช่วยงานที่วัดบ่อย อืม
ยังไงเราก็เลยไปที่บ้านของนางสาววิพาก็แล้วกัน
ห่างจากวัดแค่ร้อยเมตรไม่มีใครอยู่บ้านค่ะ
แต่ด้านบนบ้านเหมือนกับเนี่ยเปิดไฟทิ้งไว้
เพื่อนบ้านบอกว่านางสาววิพากับสามีเงียบไม่สูงสิงกับใคร
ไม่รู้ว่าเป็นชีหรือเปล่าด้วยซ้ำ อ๋อเหรอ
แต่แต่งตัวเหมือนชีทุกวันเลยแต่ไม่รู้ว่าเป็นชีหรือเปล่า
ตกใจมากนะที่ไปก่อเหตุแบบนี้กลัวเลยอะ
ก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมายนะคะ
ซึ่งเรื่องคดีมันเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือล่าสุดเนี่ยบอกก่อนว่านางจำรัฐอาการปลอดภัยแล้วที่ถูกแทงเข้าที่ท้อง
เรื่องคดีนางสาววิพาพวงมาลีกับนายแสวง
มนฤษีผู้ก่อเหตุทั้งคู่เนี่ยเขาติดต่อมอบตัว ที่สภ.เมืองเพชรบูรณ์
คือเขาหนีไปที่อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ผู้ต้องหาเขารับสารภาพว่าก่อเหตุแทงนายประเสริฐจริงค่ะ
สาเหตุก็คือทะเลาะกันเรื่องที่นำในหนึ่ง
ลูกชายของนางสาววิพาไปฝากคนตายกับคนเจ็บเลี้ยงเอาไว้
แต่คนตายกับคนเจ็บไปด่าไปว่าว่าทำไมแบบลูกชายเธอกินเยอะ
ท้าทายกันจะเอาไม้มาตีเธอก่อนเธออ้างแบบนี้นะ
เธอบอกว่าเธอก็เลยเอามีดปอกผลไม้ที่แคร่ที่บ้านของผู้ตายนั่นแหละ
แทงผู้ตายแล้วก็หนีไป
ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะสอบปากคำพรุ่งนี้ต่อค่ะ